เกาะขอบสนามมาดูข่าวกีฬากันบ้างนะฮะ
เป็นเรื่องราวประเด็นเกี่ยวกับค่าตั๋ว
ของการเข้าชมฟุตบอลนะคะของทีมสโมสรบ้านดิฉันเอง

คะเรื่องค่าตัวเนี่ย ค่าตัวแพงนะครับเพราะว่าเขาก็มีกระแสกันในจังหวัดอยู่แล้ว
ก็เคยจ่ายค่าตัวอีกราคาหนึ่ง
แต่ว่าพอขึ้นมาเล่นบนหลีกสูงสุดเนี่ย

ไปติดทีมชาติด้วยก็ยิ่งมีแรงดึงดูดคนอยากไปดูไง
ค่าตัวแพงขึ้นค่าตัวก็แพงขึ้นอย่างนี้เหรอ?
คือเขาบอกว่าอยากจะทำยอดแล้วก็สร้างความมั่นใจ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาอยากจะเข้าตลาดหุ้นตลาดทรัพย์นะครับ

แต่ว่าชาวบ้านที่เขาดูกันอยู่ปกติเนี่ย

เรื่องของตัวเนี่ยนะครับผมพูดถึงเรื่องนี้มา

ก็คือราคาตัวที่ขึ้นไปถึงสามร้อยบาท

สุดท้ายสโมสรบอกว่าจะรับเรื่องนี้ไปดูแล
แล้วก็มีการลดราคา
แต่ไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้

ที่มีการเปิดให้จองตัว
แล้วก็มีแฟนบอลเนี่ยเดินทางไป
จองตัวที่มหาวิทยาลัยการจัดการ

ที่เป็นชื่อพ่วงกับสโมสรนะครับ

จะเจอกับราชบุรีนะครับในวันอาทิตย์ที่สิบเก้า

คนส่วนใหญ่ที่ไปจองก็เป็นแฟนบอลในเมือง

แต่ราคาตัวถูกตั้งไว้ สองร้อยถึงสามร้อย บาท

ส่วนราคาพิเศษนะครับที่ผู้สมัครสมาชิก
หรือว่าจองล่วงหน้าอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท

แต่ว่ายังไม่เปิดให้จองที่นั่ง
ด้านข้างคืออาจารย์ฝั่งซ้ายขวา
ที่ไม่ใช่อาจจะหลังประตูทั้งสองฝั่งนะครับ
ซึ่งจะเปิดขายนะครับในวันแข่งขัน

แพงเกินไปสำหรับแฟนบอลทั่วไป
ซึ่งเป็นคนชนชั้นกลางครับ
ทั่วไปที่ไม่ใช่ขาประจำนะครับผม

ขาขาขาจรพูดง่ายอ่า

อย่างมากก็ต้องมีค่าค่ารถอย่างเงี้ยก็ต้องมาแล้วอ่า
ค่ารถโดยสารจากต่างอำเภอเข้ามาในเมือง

จะมาซื้อตั๋วประมาณร้อยหนึ่งเนี่ย
พิจารณาอย่าฝากฝากสโมสรครับผม

แต่ว่าสโมสรนั้นก็ยังจะขายราคานี้อยู่
เดี๋ยวติดตามกับประเด็นนี้ต่อเนื่องแน่นอนครับ
ส่วนโปรแกรมนะครับการแข่งขันไทยลีกวันนี้
คู่เมืองทองแชมป์เก่าเจอกับสุโขทัย

บิสเบนโรนะครับที่ออสเตรเลียในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งบิสเบโรเนี่ยก็เอาชนะทางเซี่ยงไฮเซินหัวมา สอง
กลุ่มนี้นะครับล้มทีมยักษ์ใหญ่มาครับ

เล่นเกมชิงดับสามกับมาเลเซีย
ซึ่งเวลาปกติ สาม พีเดียเสมอกัน ห้า

ด้วยประตูรวมแปดต่อเจ็ดไทยก็ได้ที่สี่

ใครที่ได้ไปดูก็จะรู้ว่าทำงานกันเต็มที่แล้วก็เป็นนักกีฬาที่พร้อมจะต่อสู้ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในรอบคัดเลือกนะครับเพื่อแข่งขันในการคัดเลือกไปฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์โลกนะครับ
ส่วนคู่ชิงนะครับญี่ปุ่นเอาชนะฮังการี

นายอริสักเบนจาสิริวัลประธานวนาฟุตซอล
แล้วก็ฟุตบอลชายหาดบอกว่าจะผลักดัน

แล้วก็จัดโทรเมนต์เพื่อหาดาวรุ่งสายเลือดใหม่

เพื่อเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติในอนาคตนะครับ
ส่วนเกมต่อไปของทีมชาติไทย

มาเลเซียเป็นเจ้าภาพ สี่ถึงสิบเอ็ด มีนาคมนี้
คัดสามทีมไปแข่งขันฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์โลก

เราเคยไปสองครั้งปีสองพันสองได้ที่สี่นะครับ

ก็ได้อันดับสิบสามทั้งคู่